เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้เป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่มันมีปัญหาคุณผู้ชมเห็นไก่นี้ไหมฮะ
คือเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคุณลุงเนี่ย
เอาสุ่มไก่มาวางแล้วมันไปขวางบ้านอีกบ้านหนึ่ง
และอย่างขี้ไก่ขี้ไก่ต้องล้างต้องอะไร
เลยเกิดเป็นปัญหาเถียงกันจนกระทั่งมีการฟันกันฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปจังหวะการเถียงนะฮะ
คุณผู้ชมฮะมันมีทั้งจังหวะการเถียงกัน
และจังหวะการเห็นมีดนะและจังหวะการเงื้อมีดด้วยนะครับ
จนเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนบาดเจ็บฮะ
ในช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งเนี่ยทะเลาะกันนะครับ
ไปคุยกันเรื่องสุ่มไก่ที่มันขวางถนนเข้าออกบ้าน
จนถูกแทงบริเวณแขนซ้ายบาดเจ็บเย็บถึงห้าเข็มคุณ
ตอนแรกก็เรียกลุงลุงป้ากันอยู่ดีนะ

ตอนหลังเริ่มขึ้นมึงขึ้นกูแล้วก็ท้าต่อยกันนะ
ฝ่ายคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็มีผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกันใช่ไหม

มึงวางมีดก่อนเลยแล้วมึงมาต่อยกับกูตัวต่อตัว
สุดท้ายคุณมันมีจังหวะนะที่เหมือนลักษณะการแบบว่าฟัน
พอฟันเข้าไปหรือแทงเข้าไปเนี่ย
ทำให้ฝ่ายที่เป็นคนถ่ายนะคนถ่ายเป็นผู้หญิงนะ
คนที่ไปเถียงอีกคนเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายแขนซ้ายบาดเจ็บเย็บห้าเข็ม

จริงเรามีภาพบาดแผลใช่ไหมฮะ
คลิปเหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นคลิปที่เป็นหลักฐานเลยนะครับ
นี่บาดแผลของเขาเลือดออกแล้วนะฮะ

ทีนี้เราเห็นเรื่องของปัญหาเพื่อนบ้านจนเป็นเหตุการณ์ความรุนแรง
เราก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้บาดเจ็บ
เพราะว่าฝั่งคนบาดเจ็บเขาเอามาโพสต์ไว้ในโซเชียล
แล้วก็เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเอามาโพสต์ต่อคุณ

แค่เรื่องขี้ไก่ขี้เกยอะไรนะครับ
ก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้มีการเคลียร์กัน
แล้วก็มีการฟันกันแทงกัน
ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่คนกลางต้องเข้าไปเคลียร์แล้วนะ
ไม่งั้นคงแทงกันตายสักวัน
แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้น สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าเราโทรไปคุยกับผู้บาดเจ็บคนที่ถูกแทงเนี่ยนะครับ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่งของวันที่สามสิบมิถุนายน
บ้านเขาอยู่บริเวณซอยสุโขทัยสิบนะครับ
แขวงและเขตดุสิตกรุงเทพเนี่ยขณะที่ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทำงาน

แล้วก็บอกว่าเพื่อนบ้านซึ่งเป็นฝั่งผู้ก่อเหตุคือคุณลุงเนี่ยนะฮะ
ได้ต่อว่าเรื่องที่ผมชอบไปพูด
พูดว่าสุ่มไก่ของเขาขวางทางเข้าออกบ้าน
ซึ่งผมก็พยายามอธิบายนะ
ว่าบ้านผมอยู่หลังสุดท้ายต้องผ่านหน้าบ้านของลุงนะครับ
แล้วมันมีสุ่มไก่มาขวางจริง
ขี้กงขี้ไก่มันก็เละเทะพวกผมก็ต้องล้างเสมอ
แต่ที่ผมด่าเนี่ยผมไม่ได้ด่าไปถึงลุงตอนนั้นนะ

ผมด่าลอยคุณโอ้ไก่อะไรอย่างนี้นะครับ
ทีนี้พอจะไปเคลียร์คุยกันได้สักแป๊บหนึ่ง
ลุงใช้มีดปลายแหลมที่ถือเอาไว้แทงผมจนบาดเจ็บนะครับ
ผมเองกับผู้ก่อเหตุกับฝั่งลุงอยู่อาศัยร่วมกันมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว
ไม่เคยได้สูงสิงกันก็มาทะเลาะกันจนมีการแทงกันบาดเจ็บก็ครั้งนี้แหละครับ
อยากตายเหรอ ได้เลย แล้วเขาก็ฟันเอ้ยแล้วเขาก็แทงเข้ามาเลยครับ อืม
ผมก็เอาแขนรับไว้ถ้าไม่โดนแขนก็ไม่โดนหน้าก็โดนตัวพี่
ใช่แล้วทีนี้พอประทะกันแป๊บนึงก็เถียงเถียงกันนะครับ
เออครับคือถามว่าวันโดนแทงเนี่ยจบยังไงคุณ

ให้ผมไปหาหมอแฟนกับเพื่อนผมไปแจ้งความ
และทางตำรวจบอกให้รอใบแพทย์จากผมก่อน
จนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าตำรวจก็ปล่อยตัวฝั่งลุงกลับบ้าน
แฟนผมก็ทำได้แค่บันทึกประจำวันไปก่อน
รอใบแพทย์อีกทีก็วันจงวันจันทร์แล้วนะฮะ
พอได้ใบแพทย์วันจันทร์มาเอาไปให้ทางตำรวจ
แล้วก็ต้องรอทางตำรวจทำหนังสือไป
ขอเอกสารกับทางโรงพยาบาลอีก

ผมอยากถามว่าผมจะแจ้งความข้อหาพยายามฆ่าได้ไหม
มันจะใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอ
ผมก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาร้องสื่อ
เพราะผมต้องทนใช้ชีวิตแบบเจ็บปวดและลำบากแบบนี้
ต้องผ่านสุ่มไก่ทุกวัน
เพราะบ้านผมอยู่ข้างในและอีกอย่าง
ไม่รู้ว่าจะเกิดการทะเลาะฆ่าแกล้งกันตอนไหนอีก
ผู้บาดเจ็บยังบอกว่าตำรวจสนดุสิตได้เรียกคุยกับลุงเพื่อนบ้านฝั่งนั้นแล้ว
ซึ่งขณะที่ผมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ตามไปที่สอนอในภายหลังพร้อมใบรับรองแพทย์นะฮะ
แต่อย่างที่บอกว่าขั้นตอนของตำรวจนาน
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ผ่านมากี่วันแล้วคุณ
จากวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี่ก็ผ่านมา ห้าหก วันแล้วนะครับ
ผมก็กลัวชีวิตผมจะหาไหม้หรือไม่นะฮะ
ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ